คือเราอยากจะพูดถึงให้หมดเลยค่ะ

เรารวบรวมนะคะว่ามีผู้ที่อาสาสมัคร
ก็คือโอ้โหไปช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยเนี่ย
เยอะเลยนะคะหลายภาคส่วนหลายหน่วยงานจริง
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารวบรวมมาเป็นรายงานพิเศษนะคะ

ไทยรัฐทีวีจึงอยากขอขอบคุณวีรบุรุษทุกท่านที่ช่วยเหลือโดยการรวบรวมรายชื่อจิตอาสาที่มาร่วมภารกิจโดยไม่หวังค่าตอบแทนใดๆและได้ใจคนทั้งประเทศ
เริ่มกันที่นายสุทินชัยชมพูนายกสมาคมน้ำบาดาลแห่งประเทศไทยที่นำทีมพร้อมอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาลร่วมภารกิจค้นหาและช่วยเหลือทีมหมูป่าซึ่งภาพที่ติดตาคนไทยทั้งประ
ศ คือฝุ่นตะกอนดินโคลนปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา ขณะปฏิบัติหน้าที่เร่งสูบน้ำบาดาลต่อสู้กับน้ำฝนที่ไหลเข้าถ้ำอย่างต่อเนื่อง
จนได้ฉายาว่ามนุษย์โครน
อีกหนึ่งทีมสำคัญกับการต่อสู้กับธรรมชาติ
คือทีมพญานาคจากจังหวัดสมุทรสาคร
และนครปฐมที่นำอุปกรณ์สูบน้ำฝีมือการประดิษฐ์
จากคนไทย สาม ตัว เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คอยสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงจนทำให้ปริมาณน้ำลดลงอย่างมาก
ทำให้ภารกิจราบรื่นและประสบความสำเร็จ
หลายคนจึงขนานนามพวกเขาว่าผู้ปิดทองหลังพระ
ทีมต่อมาที่ขาดไม่ได้คือแปดสมาชิกทีมเก็บรังนกนางแอ่น

ทำหน้าที่สำรวจหาโพรงถ้ำเหนือถ้ำหลวง
โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแค่เชือกกับไฟฉาย
และความสามารถส่วนตัวที่ปีนป่ายว่องวัย
อาสาบินจากใต้มาเหนือสุดโดยควักกระเป๋าตังค์จ่ายเอง
ไม่ต้องมีใครจ้างขอเพียงแค่เจอเด็ก
พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ
เช่นเดียวกับทีมปีนผาหมีระเก้หรือนายเอกลักษณ์คงแก้ว
ชาวตำบลทุ่งหลวงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ที่ได้รับมอบหมายออกปีนเขาสำรวจป่องต่างบนดอยนางนอน
พร้อมกับชมรมปีนผาอ่าวไร่เล
ที่ทุกคนมีความพร้อมความชำนาญในการปีนผา
ยาวนานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ที่เดินทางมาช่วยสำรวจโพง
ท่ามกลางธรรมชาติที่โหดร้ายแต่ก็ได้ใจคนไทยไม่แพ้กัน
และสุดท้ายทีมอาสาเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างที่มาคอยช่วยเหลือ
โดยเฉพาะทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่

จนสามารถเดินหน้าภารกิจดำน้ำช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตได้สำเร็จ
วีรบุรุษถ้ำหลวงที่กล่าวมาทั้งหมดได้ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อ
ในการทำงานอย่างไม่ย่อท้อแม้จะเจออุปสรรคมากมาย
บางทีมภารกิจอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
แต่ทุกคนก็ทำออกมาอย่างเต็มความสามารถ
เชื่อว่าคนไทยและคนทั้งโลกจะสะดุดี
และพูดถึงความดีของพวกเขาไปอีกนานแสนนาน
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน